เรื่องของการขายของบางทีมันก็ต้องมีกลยุทธ์
เราได้ดูกันมาเยอะแยะมากมายกับกลยุทธ์ในการเพิ่มยอดขาย
เขาทำกันอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับในยุคข้าวยากหมากแพงแบบนี้เนี่ย
จะทำมาหาเลี้ยงชีพอะไรก็ต้องมีเทคนิคสร้างกลยุทธ์กันสักกันหน่อย
เช่นเดียวกับพวกเขาเหล่านี้ล่ะครับที่มีเทคนิคการขายที่ไม่ธรรมดา
จะมีเทคนิคอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่ซุปเปอร์ฮีโร่สายหวานขายน้ำอ้อยคันสด
ขายแบบธรรมดาโลกมันไม่จำสองหนุ่มไอเดียเก๋แต่งชุดเท่
เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ซะเลย เดินขายน้ำอ้อยที่ปลูกเองคันเอง
ขายให้กับผู้ที่สัญจรได้ดื่มแก้กระหายสไปเดอร์แมนคือคุณประสงค์บุตรดา
ส่วนซุปเปอร์แมนคือคุณวัชรกรสาหลอดคุณจะได้เจอทั้งสองฮีโร่ได้ในช่วงบ่ายๆถึงเย็น
บริเวณสี่แยกบ้านโปรงสะดาวถนนสายสามห้าเก้าสะแก้วตัดใหม่
พื้นที่ตำบลเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
มายืนร้องเรียกรถที่จอดติดไฟแดงให้มาซื้อน้ำอ้อยขันสดแบบนี้นี่แหละครับราคาขายก็น่ารัก
อยู่ที่ขวดละยี่สิบบาทสามขวดห้าสิบบาทเท่านั้นจากพิษโควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
เลยทำให้ยอดขายตกแต่พอเปลี่ยนชุดมาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เท่านั้นแหละครับ
ก็ช่วยเพิ่มยอดขายได้มากขึ้น
แถมยังสร้างสีสันและรอยยิ้ม
ต่อกันที่อีกหนึ่งเทคนิคการขาย
ที่สร้างรายได้งาม

แม่ค่ะแวะก่อนได้ค่ะ

เอาแล้วก่อนได้แล้วคุณแม่คะใส่ฟูฟู
นะคะของคนเสียงเพลงนะคะแป้งนุ่มไส้เยอะอร่อยอร่อยค่ะคุณแม่แวะก่อนได้นะคะ
ที่เห็นแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มขนาดนี้เนี่ย
เพราะคุณพรเกษมภัยละอกับน้องสาวเป็นอดีตลิเก
และนักแสดงโชว์ชาวกำแพงเพชร
ที่ผันตัวมาขายขนมตามตลาดนัด
สร้างรูปแบบให้ตัวเองหลังเจอพิษโควิดสิบเก้าเล่นงาน
คุณพรเกษมซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว
จึงหันมาลงทุนขายขนมไดฟูกุ
ในรูปแบบที่สอดคล้องกับชื่อร้านนั่นก็คือ
ขายไปร้องเพลงไป
พร้อมกับให้น้องสาวมาแต่งชุดที่ตนเนี่ย
เคยใช้ในการแสดงโชว์พร้อมทั้งไลฟ์สดไปด้วย
เพื่อสร้างความบันเทิงให้กับลูกค้า
สำหรับขนมไดฟูกุของทางร้าน
เป็นขนมที่ปั้นใหม่สดทุกวัน
โดยได้ทดลองทำสูตรมามากมาย
จนได้ขนมไดฟูกุที่อร่อยกลม
แป้งเนี่ยนุ่มไส้ก็เยอะอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โดยมีให้เลือกหลากหลายถึงสิบสามไส้
เช่นเผือกสตอเบอรี่มันม่วงใบเตยทุเรียนไข่เค็มเป็นต้น
ขายในราคาลูกละสิบห้าบาทหรือเจ็ดลูกหนึ่งร้อยบาท
ใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้ตามตลาดนัด
ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร